ข่าวต่อไปนี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วย
หากคุณผู้ชมท่านไหนกำลังทานข้าวทานอาหารเช้าอยู่
แต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับหนุ่มคนนึง
ที่เขานอนหลับอยู่ตอนกลางดึก
แล้วก็รู้สึกไอสำลักขึ้นมาอย่างแรงเลยนะคะ
ไอขึ้นมารู้สึกเหมือนมีสปาเกตตี้ติดอยู่ในคอค่ะ
พยายามล้วงออกมาสรุปสุดท้ายออกมาไม่ใช่สปาเกตตี้
เป็นพญาติไส้เดือนหลุดออกมาจากคอเลยนะคะ
เจ้าตัวเห็นแบบนี้ต้องรีบโล่ไปหาหมอเลยนะคะ
ส่วนสาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวมาฟังไปพร้อมกันค่ะ
เขานำภาพนำเรื่องราวมาโพสต์ลงในโซเชียล
โชว์ภาพพญาติไส้เดือนที่บรรจุอยู่ในถุงซิปล็อกแบบมิดชิด

ตัวที่ขดอยู่ก้นถุงนะ
ค่ะคือเข้าใจว่าน่าจะขอมาจากหมอที่ไปรักษาค่ะ
แล้วก็เอามาโพสต์ให้เห็นกัน

เขาบอกว่าก่อนก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่จะเจอพญาติออกมาจากปากเนี่ย

จู่มันมีอาการสำลักน้ำลายแล้วก็ไออย่างหนัก
แล้วก็รู้สึกเหมือนว่ามีเส้นสปาเกตตี้ติดอยู่ในลำคอ

เออมันแบบอะไรติดคออยู่
ก็เลยรีบลุกขึ้นมาเพื่อที่จะคีบเอาสิ่งแปลกปลอมออกจากปาก

มีขนาดความยาวประมาณหกนิ้ว

นี่เรานำภาพจำลองให้ได้เห็นกัน

เขาไม่เห็นมันด้วยความมืดไงคะ

เขาคิดว่าวันนี้เขาทานอะไรมา

เขาไม่ได้ทานอะไรที่เป็นเส้นเลยเขาบอกแบบนี้

เขาก็เลยตัดสินใจไปเปิดไฟดูซิ

ก็ดุ๊กดิ๊กอยู่ในป่าก่อนที่จะออกมาด้วย
หลังโพสต์ไปไม่นานมีชาวเน็ตแห่มาคอมเมนต์ตกใจกันใหญ่เลยนะคะ
เจ้าตัวก็ออกมาระบุถึงสาเหตุว่าหลังไปหาหมอมาแล้ว

ฟังพร้อมกันคือหนึ่งได้รับไข่พยาธิซึ่งอาจจะอยู่ที่ผักสดที่ไม่สะอาด
หรือเนื้อหมูเนื้อวัวที่ยังปรุงไม่สุก
เขาบอกตัวเขาเองก็ไม่ค่อยชอบอาหารสุกดิบเท่าไหร่
แต่ว่าเรื่องของผักสดเนี่ยอาจจะเป็นไปได้

ใช่เป็นไข่เล็กคือมันมันล้างไม่สะอาด
แล้วมันติดอยู่ในผักแล้วทุกคนตอนนี้สุขภาพไหมคะ

เขาเป็นเทรนเนอร์ด้วยก็ต้องทานอาหารสุขภาพ

หลังจากนั้นเนี่ยพอได้กินไข่พญาติเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยนะคะ

ตัวอ่อนของพญาติจะชัยจากลำไส้ไปสู่ปอด

จากนั้นปอดก็จะออกมาตามช่องหายใจ
ซึ่งปกติแล้วส่วนมากเนี่ยเมื่อมาถึงบริเวณนี้
เขาจะถูกกลืนเข้าไปใหม่ที่ระบบทางเดินอาหาร
แต่ว่ากรณีนี้เป็นกรณีพิเศษค่ะ
สวนทางไต่ผิดทาง
เคล็ดที่ไต่ออกมาเนี่ยก็คือแบบสวนขึ้นมาทางระบบหายใจ

คุณหมอก็เลยให้ยาปฏิชีวนะมาทา

แต่เขาบอกว่าแหมมันฝันร้ายไปอีกนาน

เราฟังอยู่แบบนี้เราเป็นคนชอบกินผักสด

คือถ้าเกิดเราเราซื้อมาเราเราล้างเอง

ว่าเราล้างสะอาดแต่ว่าบางทีไปทานที่ร้านเขาก็ล้างมาแล้ว
แล้วก็ต้องกินเข้าไปก็ไม่ทราบว่ามันจะมีไข่พญาติหรือเปล่า
น่ากลัวไปทานตามร้านต่างเนี่ย

ถ้ามีโอกาสได้ล้างผักเองเขามีน้ำยาล้างผัก
แช่น้ำยาล้างผักสักแป๊บนึงสักห้านาทีแล้วค่อยทานก็ได้